พี่ปอแต่งงานหรือยังคะอ๋อเรียบร้อยแล้วอูอันนี้เสียดายอดนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดคะที่ยังไม่แต่งงาน
เจ้าบ่าวคนนี้เขาจูงอะไรเป็นสินสอดรู้ไหมคะ อะไรคะ
อันนี้เราจะสงสัยว่ามันแพงขนาดนั้น
ก็ลองดูรูปลักษณ์ลักษณะเขาดู
สวยงามแบบนี้นะคะเป็นควายเขาเรียกว่าเป็นคู่กันด้วยนะคะ
คู่ผัวเมียเป็นภาพบรรยากาศขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวค่ะ
ที่เขาจะไปขอเจ้าสาวแหมแต่งงานแบบนี้สินสอดมันไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเจ้าสาวเนี่ยเขาดีกรีเป็นคุณหมอนะจ๊ะ
งานนี้อย่างที่บอกว่าสินสอดเป็นควายสองตัวมูลค่าสิบล้านเลย
เจ้าบ่าวของงานนี้ชื่อคุณวีรพันธ์สุขวัลลิศหรือว่านายอำเภอนาบอน
จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนเจ้าสาวก็คือแพทย์หญิงเกษราพรแสงโชติค่ะ
ก็ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮานะคะกับคนที่มาร่วมงาน
เจ้าบ่าวเอาควายไทยคู่ผัวเมียมีชื่อนะ
ชื่อเจ้าคมดาบตัวสีดำอายุห้าปีหกเดือน
กับเจ้าเงินหนุนตัวสีเผือกเนี่ยแหละค่ะอายุห้าปีสี่เดือน
ท ควายสองตัวนี้เขาบอกว่าเชื่องมากไม่มีอาการตื่นคนเลย
หนึ่งตัวเนี่ยราคาตกอยู่ที่ห้าล้านบาทค่ะ

คุณวีรวรรณหรือว่าในอำเภอเบ้นที่เป็นเจ้าบ่าวนะ
เขาบอกว่านี่สาเหตุที่นำควายไทยมาเป็นสินสอด
เพราะตัวเองเนี่ยนอกจากจะเป็นนายอำเภอแล้ว
ยังมีอาชีพทำฟาร์มวัวฟาร์มควายแล้วก็ฟาร์มหมู
แล้วทำแบบครบวงจรด้วย
มีความรักในอาชีพเกษตรกรไม่น้อยกว่าการเป็นข้าราชการ
พอถึงวันสำคัญของชีวิตอยากจะทำให้กับเจ้าสาวได้รู้ว่า
นี่เป็นอีกอาชีพของเขาค่ะที่เขาเป็นเกษตรกร
แล้วควายไทยคู่นี้เขาบอกว่ามีคนติดต่อมาขอซื้อเยอะเลย
แต่ไม่ขายเอามาเป็นสินสอดในการแสดงออก
ซึ่งสัญลักษณ์ของความเป็นเกษตรกรไทย
ควายเผือกด้วยหายากลักษณะดีด้วยนะคะ